กับการชิงชัยเพื่อเป็นเจ้าแห่งอาเซียน

บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทย

สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ยิงสดจากสนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิต

ลุ่มแม่น้ำโขงรู้กัน